มีการแชร์เรื่องราวของคุณยายท่านหนึ่งนะคะที่จังหวัดระยอง
คนที่แชร์เรื่องนี้บอกว่าอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่งความช่วยเหลือไปให้คุณยายหน่อย
คุณยายเนี่ยป่วยหลายโรครุมเรานะคะแล้วคุณยายก็ขยับตัวไม่ได้เหมือนกับร่างกายซีกหนึ่งเนี่ยขยับไม่ได้เลย
คุณยายอยู่บ้านคนเดียวแล้วเวลามีใครผ่านไปผ่านมามีคนไปส่งของส่งพัสดุคุณยายก็ได้แค่ยื่นมือยื่นแขนออกมาจากบ้านเพื่อขอรับอาหารขอรับน้ำ ครับ
นี่ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะคะคุณยายดุษฎีวงแก้วหรือยายต้อยอายุหกสิบห้าค่ะ
ภาพเหล่านี้เป็นภาพที่ถูกโพสต์เอาไว้นะคะในกลุ่มแชร์ทุกเรื่องเมืองระยองระยองวีแชร์ค่ะ มีภาพนี้แล้วก็มีข้อความบอกว่าช่วยประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้หน่อยพอดีเข้าไปส่งพัสดุในซอยสามัคคีไปเจอยายยื่นมือออกมาโบกให้คนที่ผ่านไปผ่านมาในซอยขออาหารเพื่อประทังชีวิตไม่รู้ประวัติความเป็นมาอย่างไร

คือสภาพบ้านของคุณยายแล้วโบกมือออกมาแบบที่เขาแชร์กันในโซเชียล จริง ๆก่อนหน้านี้เคยมีหลานสาวหนึ่งคนมาอยู่ด้วย เลี้ยงหลานสาวมานะคะจนหลานสาวโตกลายเป็นว่าหลานสาวไปแต่งงาน แล้วไม่กลับมาดูแลยายอีกเลย แล้วคุณยายเหมือนกับช็อกเสียใจพูดจาอ๋อครับ อืม อืมครับ ไม่รู้เรื่องเลยตั้งแต่นั้นแล้วก็ป่วยค่ะหลายโรครุมเร้าเดินไม่ได้มายี่สิบปีนะคะก็ได้แต่ยื่นมือออกมาขอความช่วยเหลือนอกประตูรั้วตะโกนขออาหารขอ
น้ำนี่ทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณยายมานะคะ บ่อยไหม พักนี้ มีค่ะบ่อย เฉพาะพักนี้ค่ะ ยี่สิบกว่าปีเนี่ยเขามีค่ะ มีสองสาม อืม แล้ว
แล้วถ้าเกิดช่วงที่ว่าไม่มีอะไรจะกินคุณยายไปหาของกินที่ไหน
ก็นั่งอยู่หน้าบ้านค่ะก็โบกมือเรียกเขา อ๋อ โบกมือเรียก อืม
ไม่มีใครจอดรถไม่มีใคร ให้ความช่วยเหลือ อ๋อเขายื่นให้ อืม
เขาไม่ช่วยค่ะ ก็อดไป อ๋อถ้าเขาไม่ช่วยก็อดไปนะ
นี่นะคะเรื่องราวชีวิตของคุณยายเป็นเหมือนที่เขาโพสต์ที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลจริงนะคะ
ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น โอ้ยคอยโบกมือเรียกแบบเนี้ย
ถ้าวันไหนไม่มีใครหยุดให้ความช่วยเหลือไม่ส่งข้าวส่งน้ำให้คุณยาย
คุณยายบอกคุณยายก็อดนะคะวันนั้นก็อดไป ครับนี่ค่ะทีมข่าวบอกว่า
พอไปดูในบ้านของคุณยายนะคะ ขยะเต็มเลยค่ะแล้วก็มีกลิ่นปัสสาวะตลบอบอวนนะคะ
เพราะคุณยายก็ขับถ่ายอยู่ในพื้นที่เดียวกัน น้ำไฟถูกตัดมานานแล้วด้วย ครับ โอ้โห
วันนี้ทีมข่าวก็ได้เจอกับอาสาสมัครและจิตอาสา
ที่เขาเห็นข่าวนี้แล้วก็ไปช่วยเหลือนะคะครับ
ลงท้ายด้วยค่ะแบบสุภาพทุกคำค่ะก็ถามนะคะว่าคุณยาย
อยากไปโรงพยาบาลไหม คุณยายตอบว่าอยากไป
แต่พอบอกไปว่าเดี๋ยวจะมีคนมารับคุณยายไปอยู่ที่อื่นนะ
กลายเป็นว่าคุณยายบอกเปลี่ยนใจแล้ว ไม่ไปแล้วไม่อยากไปไหนทั้งนั้น
สาเหตุคือเป็นห่วงบ้านค่ะ ห่วงบ้านหลังนี้ค่ะ
แล้วก็ไม่อยากจะให้ใครแบบจะต้องมาเดือดร้อนมาเยี่ยมอะไรแบบนี้
คุณยายบอกอยากอยู่ที่นี่อยากอยู่บ้านหลังนี้ดังนั้นถ้าใครอยากช่วยเหลือคุณยาย
ก็ทำได้ในลักษณะที่ว่าส่งอาหารส่งน้ำไปช่วยเหลือคุณยายที่บ้านหลังนี้

มีเจ้าหน้าที่อาจจะต้องไปคุยให้คุณยายเข้าใจนะคะว่ายังไงก็ไปรักษาสุขภาพเอาให้เรียบร้อยก่อน
แข็งแรงแล้วค่อยกลับมาอยู่บ้านนะคะจะได้ดูแลบ้านได้นะครับ